ท่านผู้ชมครับที่ลำปางเนี่ยมีลุงคนหนึ่ง

หลานชายเนี่ยเมาเหล้าเวลาเมาแล้วชอบหาเรื่องทำร้ายร่างกายลุง
ล่าสุดเนี่ยมันหนักถึงขั้นเอาอุจจาระเนี่ยมาราดใส่
ใช้มีดอิโต้ไปฟันหัวหลานจนตายคาบ้าน
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับประมาณห้าทุ่ม
เป็นบ้านพักในพื้นที่ตะบนแม่ตีบอำเภองาวจังหวัดลำปาง
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำร้ายเสียชีวิตเนี่ย
สพงก็ไปตรวจสอบนะฮะ
ไปกับแพทย์ด้วยไปกับกู้ภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะฮะ
ผู้ที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตชื่อนายอนุสรเครือวงอายุสี่สิบสองปี
นี่คือนายอนุสรผู้ตายนะครับ
สภาพศพเนี่ยถูกของมีคมฟันเข้าที่คอแล้วก็ศีรษะ
เป็นแผลชะกันหลายแผลเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน

ชื่อนายสำรานศรีตื้ออายุหกสิบหกปี
รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

ค่ะ นี่ฮะคือลุงสำรานแกบอกว่าอย่างนี้ แกเนี่ยเป็นคนฆ่าหลานชายเองนะ
อ้างว่าที่ผ่านมาเนี่ยถูกหลานชายทำร้ายร่างกายบ่อยมาก
เมื่อคืนนี้หลานชายเมากลับบ้านแล้วก็เข้ามาหาเรื่องอีก
มาถีบเอาเท้ามาถีบเขาที่หน้าอกเลย
แกบอกตอนนั้นแกก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะจนกระทั่ง หลานชายคือนายอนุสรเนี่ย
หลับ แกก็เลยคว้ามีดอิโต้เนี่ยไปฟันหลายครั้งจนหลานเสียชีวิต
โอ้โหนี่ฮะวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยทางกู้ภัยอำเภองาว
นำศพนายอนุสรไปชาปนกิจที่บ้านดอกคำใต้นะฮะเป็นชาปนสถานนะฮะ
เพราะว่าผลการตรวจร่างกายเนี่ยที่ศพเนี่ยพบว่ามีผลเป็นบวก

ก็เลยต้องชาปนกิจทันทีนี่ฮะ ญาติญาติก็นิมนต์พระมาทำพิธีทางศาสนาญาติกับชาวบ้าน
มาร่วมงานเนี่ยร่วมพิธีเนี่ยอย่างน้องเขยของนายอนุสรผู้ตาย
เมาอารวาสเสียงดัง จากนั้นไม่นานเนี่ยลุงสำรานเนี่ยลุงของผู้ตายมาตะโกนเรียกที่บ้าน
บอกว่าอนุสรตายแล้ว เขาก็เลยออกมาดูไปถึงบ้านเห็นอนุสรนอนจมกองเลือดแน่นิ่งอยู่
อยู่ที่หน้าบ้าน ลุงสำรานยืนถือมีดอยู่ในมือ ก็เลยรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ตอนนั้นลุงสำรานเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดลุงไม่ทำแบบนี้วันหน้าเนี่ยลุงถูกฆ่าตายแน่
แล้วที่ผ่านมาเวลาอนุสรเขาดื่มจนเมาเนี่ยจะชอบหาเรื่องลุงนะขู่ฆ่าก็มีใช้ไม้ตีก็มี
ปัสสาวะใส่ก็มี ปัสสาวะราดตัวเลยหนักที่สุดเนี่ยถึงขั้น อุจจาระใส่ถังแล้วมาราดใส่ตัวลุงสำราญก็มี อืม
คนตายนี่ชอบ ชอบโวยวายชอบ เหี่ยวใส่แกอีกแกเป็นคนพิการเนาะ
ชอบยืนฉี่ใส่แกแล้วก็ตีแกแกก็มาแจ้งความว่าเป็นหลานเนาะ
พ่อก็ฮู้ๆกันอยู่บางทีเอาอุจจาระใส่ถังไว้แล้วมาแกล้งเปิ้นนี่กะชอบแกล้งเปิ้นเปิ้น
นะซึ่งแกเนี่ยพิการเดินไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวก
ต้องใช้ไม้เท้าเนี่ยพยุงไม่ให้ล้ม เป็นคนไม่มีพิษภัยกับใคร
แต่ว่าผู้ตายนายอนุสรที่เป็นหลานชายเนี่ยเขาเพิ่งย้ายมาอยู่กับลุงได้ไม่ถึงสองปี
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ทำร้ายร่างกายลุงเป็นประจำนะ
ก่อนหน้านี้ลุงก็พยายามไปบอกญาติญาติเกี่ยวกับพฤติกรรมของหลานชาย
แต่ก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยได้เพราะว่าเวลาที่นายอนุสรเขาไม่เมา
เขาก็ดูพูดจาดีกินเหล้าทีไรเนี่ยเมาทีไรหาเรื่องทำร้ายลุงทุกที
อันนี้เพื่อนบ้านเขาบอกนะฮะซึ่งส่วนตัวเนี่ยเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าลุงสำรานเนี่ยฮะ
แกคงจะเหลืออดแล้วจริงก็เลยลงมือแบบนี้
อุจจาระมาเนี่ยเอาไปลาดเตเลยแกเนี่ย คือหมายถึงว่าคือถ่ายอุจจาระใส่ถ้วย เสร็จแล้วก็ไปราดแก ครับ ลาดตีให้แกไปตั้งให้แกให้ให้แกกินแกเลยพวกนี้แต่ครั้งนี้ที่หมายความว่าแกทนไม่ไหวแล้วเต็มที่แล้ว แต่คนนี้แกไม่เคยทำคนนะเนาะไม่เคยทำ ก็ถึงขั้นฉี่อะไรใส่แกบ้างไหม?
ฉี่มีครับฉี่ถึงฉี่ถึง อุจจาระถึงทำอะไรแกหลายๆครั้ง แต่แกไม่ตอบไม่โต้ตอบ คือแกอดทนมาตลอด
ครับจะทำตลอดเพราะเป็นหลาน
ตำรวจก็คุมตัวลุงสำรานไปนะฮะแจ้งข้อหาก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ
คาดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะพาไปฝากขังที่ศาลนะฮะ
ส่วนญาติบอกว่าเตรียมหลักทรัพย์เพื่อจะไปประกันตัวในการสู้คดีกันต่อไปประมาณอย่างนั้นนะฮะ
โอ้โหลุงสำรานแกบอกแกทนไม่ไหวแล้วจริงประมาณอย่างนั้น
บอกว่าถ้าแกไม่ทำแกเองอาจจะเป็นคนที่เสียชีวิต
อันนี้ในมุมของของลุงสำรานที่แกอ้างนะส่วนผู้ตายเขาก็ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว